คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานเป็นวันสำคัญวันหนึ่งนะคะ
เพราะว่าเป็นวันที่เขารณรงค์กันให้ยุติความเกลียดกลัวคนรักเพศเดียวกัน
คนข้ามเพศแล้วก็คนรักสองเพศค่ะ
เพราะฉะนั้นกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
จึงได้มีการจัดงานรณรงค์เผยแพร่เนื้อหาพระราชบัญญัติความเท่าเทียมระหว่างเพศ
เพื่อคุ้มครองไม่ให้มีการเลือกปฏิบัติเกิดขึ้นค่ะ
พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคม

กล่าวระหว่างเปิดงานรณรงค์พรบความเท่าเทียมระหว่างเพศ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ว่า
ปัญหาการเลือกปฏิบัติเป็นปัญหาที่ทั่วโลกพยายามผลักดันที่จะแก้ไข
ซึ่งรัฐบาลได้ตระหนักถึงปัญหานี้และได้พยายามผลักดันกฎหมายที่เป็นรูปธรรม
ทั้งการแก้ไขกฎหมายข่มขืนกระทำชำราวที่ขยายความคุ้มครองแก่บุคคลทุกเพศ ทุกสถานภาพ
และการเปิดรับสมัครนักเรียนนายร้อยตำรวจหญิงของโรงเรียนนายร้อย
ซึ่งพระราชบัญญัติความเท่าเทียมระหว่างเพศ
เป็นทางเลือกในการคุ้มครองและป้องกันสิทธิให้กับผู้ถูกเลือกปฏิบัติ

โดยทั่วโลกกำหนดให้วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมของทุกปี
เป็นวันยุติความเกลียดกลัวคนรักเพศเดียวกัน
คนข้ามเพศและคนรักสองเพศสากล
การรณรงค์ในครั้งนี้ก็เพื่อเป็นการเผยแพร่ให้ประชาชนเข้าใจเนื้อหาสาระสำคัญของพระราชบัญญัติฉบับดังกล่าว
และกระตุ้นให้ทุกภาคส่วนเห็นความสำคัญยอมรับในความหลากหลายทางเพศ
บนพื้นฐานหลักสิทธิและศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ค่ะ